จากทางบ้านมีคุณผู้ชมมอบมาให้
เราเลยจัดให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยกับเรื่องราวของเด็กน้อยคนนี้
ที่ทานจนเละเทะเลยครับ
โอ้โห มันคงอร่อยมากนะ
อันนี้เรียกทานหรือละเลงค่ะ

ไม่ใช่คือเด็กไงเคี้ยวเขาก็เคี้ยวได้คำเล็ก

ก็ยื่นให้เขาก็กินเองส่วนใหญ่

มาที่เรื่องของเด็กคนนี้ดีกว่านะครับ

นัทกินอะไรลูกกินโดนัทหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นขนมปังน่าจะไส้ช็อกโกแลตเหรอ
เออขนมปังช็อกโกแลตหรือโดนัทไส้ช็อกโกแลต
ไม่รู้เหมือนกันแต่น้องเขาชื่อน้องโดนัทอายุแปดเดือนครับน้องใบตอง

ไม่แน่เหมือนกันแต่แต่เห็นแล้วเนี่ยกินได้อย่างอร่อยที่สุดของที่สุด
เลอะปากไม่พอน้องใบตองดู

หน้าผาก เลอะไปยันหน้าผากเลยครับ

ขอบคุณนะครับคลิปจากคุณย่าของน้องโดนัทก็คือคุณอรไทยเทียบประดิษฐ์ที่ส่งมาให้กับเราเพราะฉะนั้นมอบเสื้อยืดตลอดข่าวให้เลย
ส่งคลิปน่ารักมาแบบนี้ก็รับไปเลยเสื้อยืดตลอดข่าวรุ่นขอให้รวยนะคะ
ใครอยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้ส่งคลิปของคุณมาได้ทาง inbox แฟนเพจตะลอนข่าวเล ย ย้ำตรงนี้ นะ